เด็กสาวคนหนึ่งนะคุณผู้ชมกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะฮะกลับบ้าน
อาการแปลกไปจากอาการปกติของเธอ
หยิบมีดมาหยิบตุ๊กตาเท่าที่มีในบ้าน
เชื่อดนั่งเชื่อดตุ๊กตาอยู่แบบนี้

เชื่อดคอตัวเองด้วยนะแต่โชคดีที่ไม่บาดลึกนะฮะ
จนกระทั่งแม้ญาติจะพาไปให้หมอพระรัดรดน้ำมนต์
ก็ยังกรี๊ดลั่นเลยให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
ไม่ต้องร้อง ไปออกไปซะ ไปอยู่บ้านอยู่ช่องของตัวจะไปอยู่ตรงนี้เลยไป
ได้ยินเสียงพระไหมไล่บอกว่าไปอยู่บ้านอยู่ช่อง

แล้วดูสิน้องก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา

เพราะคนในครอบครัวเชื่อว่าน้องถูกผียายแก่เข้าสิง
คุณผู้ชมฮะครอบครัวโดยเฉพาะคุณยายของน้อง
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องแก้วนะนามสมมุตินะ

จริงก็ไปเรียนอะไรตามปกตินะคุณนะ
เรื่องนี้เริ่มเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนกรกฎาคม
น้องแก้วพอหลังเลิกเรียนก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน
พอกลับมาถึงบ้านซึ่งอาศัยอยู่ที่ร้านอาหาร
ที่มีบ่อตกปลาด้วยคือก็ช่วยกันทำงานอยู่ที่ร้านตรงนี้นะ
น้องและยายช่วยทำงานอยู่ที่ร้าน
น้องมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยคุณเนี่ย

หยิบมีดมาปาดคอตัวเองด้วย
และอีกประโยคนึงที่เด็กพูดก็คือ
ต้องการตามล่าศีรษะที่เจ็ดสิบหกหัวที่เจ็ดสิบหก

คือคุณยายบอกว่าหลานสาวพูดอยู่เรื่องเดียวบอกว่า
เดี๋ยวจะไปหาหัวที่อนุสาวรีชัยสมภูมิ

แล้วก็เอาแต่ร้องไห้กรีดร้องแบบนี้

กระทั่งวันที่เจ็ดสิงหาคมน้องอารวาสหนักฮะ
คุณยายหาทุกวิถีทางในการช่วยเหลือหลาน

ไปหาหมอวิทยาศาสตร์ก็ไป

หมอบอกว่าอาการทางสมองปกติดี
คุณยายบอกว่ามีวิธีไหนช่วยหลานได้

แก้วเป็นเด็กดีเป็นเด็กตั้งใจเรียน

พ่อกับแม่เลิกกันไปตั้งแต่น้องยังเด็กเลย
ทีนี้พึ่งหมอทางวิทยาศาสตร์
ก็ผลออกมาสมองก็ปกติ
ก็ต้องไปพึ่งหมอพระหมอผีอีก
ศัยศาสตร์ก็ต้องพึ่งนะฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนแล้วกลับมาปวดหัว

น้องก็ไม่รู้เรื่องน้องเช็ดคอตัวเองจ้ะ
เชือดคอเอามีดเชือดคอเหรอคะ
เช็ดคอตัวเองแล้วน้องก็บอกว่า
จะไปหาหัวที่อนุสาวรีชัยที่เจ็ดสิบหกอะค่ะ
ก็ไปแล้วทั้งคุณหมอทั้งหมอพระทั้งหมอธรรม
ทีนี้ก็ต้องหมอผีนะครับ
ก็พึ่งใครล่ะคุณมือปราบสัมภเวษี

เดี๋ยวจะเข้ามาดูนะจะมาช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้นะ
เดี๋ยวสิบเอ็ดสิงหาคมหมอปลาจะไปที่บ้านของน้องนะครับ
ค่ะวันนี้วันที่สิบใช่ไหมก็คือพรุ่งนี้แหละ
เดี๋ยวหมอปลาลงแล้วก็น่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วย

ที่น้องเขาเหมือนพูดว่าเขาเป็นยายแก่
เป็นยายแก่แล้วน้องไปหยิบไปจับอะไรของยายแก่เขา
ยายแก่เขาก็เลยอยากให้เอาไปวางคืนที่เดิม
ทีนี้ก็ต้องไปถามน้องแล้วแหละว่าน้องไปหยิบอะไรมา

ใช่แล้วหัวที่เจ็ดสิบหกที่อนุสาวรีมันคืออะไรกันแน่
ใช่เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชมค่ะ